แม้ตำรวจจะมีการแถลงสรุปคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมก็ตาม
แล้วก็มีการส่งสำนวนคดีนี้ สองพัน กว่าหน้าไปให้กับอายการแล้ว
แต่สังคมก็ยังคงแคลงใจ
สิ่งที่แถลงออกมานั้นมันก็ยังตรงข้ามกับความรู้สึกที่ประชาชนเขาคิดเห็นกันอยู่
โดยเฉพาะรอยแผลต่างหรือว่าคำพูดที่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ

ติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งจากรายงานครับ
ยืดเยื้อยาวนานกว่าสองเดือนกับการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์
ดาราสาวที่ตกเรือเสียชีวิตเมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จากวันนั้นจนถึงวันนี้หนีไม่พ้นการตั้งคำถามจากสังคมว่า
สาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมกันแน่
เมื่อวานนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งภายใต้การนำของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิต
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งตั้งโต๊ะแถลงสรุปสำนวนคดีที่รวบรวมไว้
จากการสอบปากคำผู้ถูกกล่าวหาสี่ปาก

เก็บวัตถุพยานหลักฐาน แปดสิบแปด ชิ้น
เอกสารผลการตรวจ สี่สิบเจ็ด ฉบับ

จนเป็นเหตุที่ทำให้แตงโมเสียชีวิต
หอบสำนวนรวม สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า แผ่น
พร้อมผู้ต้องหาส่งถึงมืออายการ

นำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหก

นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอ
นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ต
นายวิสาทัศน์มโนมัยรัตน์หรือแซน
นายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบ
นางสาวอิสรินจุธาสวัสดิ์หรือกระติก
และนายพีมธรรมธีรศรีหรือเอ็ม

การกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะเป็นอุบัติเหตุไหมผมยืนยันนะฮะ อุบัติเหตุอาจจะหลายคนเข้าใจได้ว่าอุบัติเหตุอาจจะเป็น เรื่องการที่คุณแตงโมประมาทตกน้ำเองผมยืนยันว่าไม่ใช่นะฮะเรามีพยานหลักฐาน เชื่อมั่นแล้วก็สั่งฟ้อง ว่ามีคนกระทำประมาทเป็นเหตุให้ คุณแตงโมถึงแก่ความตายนะครับ
แม้ตำรวจจะยืนยันเรื่องความประมาท
แต่กระแสตีกลับว่าเป็นฆาตกรรมยังคงลือสะพัด
หลายคนออกมาตั้งคำถามการทำงานของตำรวจ
อย่างแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุวรรณ
สมาชิกวุฒิสภาและอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ออกมาระบุว่าจากการรวบรวมหลักฐานของตำรวจ
เหมือนการต่อจิ๊กซออันไหนหาจุดเชื่อมโยงไม่ได้ก็ตัดทิ้ง
ทำให้สำนวนอาจขาดความสมบูรณ์
ตัวเนื้อคดีจะเป็นยังไงมันใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
อยากให้ฟังแล้วก็คือใช้ใช้ปัญญาในการตามคดีอะค่ะ
อย่าไปใช้อารมณ์แล้วเราจะเข้าใจเลยว่า
ด้วยระบบกฎหมายไทย มันต้องเป็นอย่างนี้
แล้วเราอยากจะให้มันดีขึ้นเราจะต้องทำอย่างไร
คือในคดีนี้เมื่อวานนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่า
ตัวนี้มันนำไปสู่จุดที่ตกเรือไหม

จุดตกเรือเพราะจะเห็นว่าเราพูดเรื่องนี้มาตลอด
เพราะว่าบาดแผลก็บอกจุดตกเรือ
ลักษณะเรือก็จะบอกถึงจุดที่คนที่หล่นจะจะหล่นแล้วจะไปอยู่ตรงไหน

กลายเป็นคดีที่สังคมยังคงกังขา

กระบวนการยุติธรรมเหล่านั้นจะเป็นผู้พิจารณา
ดวงวิญญาณของเธอกำลังรอรับความเป็นธรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน